ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องของคุณต้นอ้อได้ใช่ไหมฮะ
เป็นพิธีกรสาวรายการโทรทัศน์นะครับ
แล้วเธอก็ออกมาเปิดเผยว่าเธอตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซนเตอร์
ค่ะต้องไปแจ้งความกันศูนย์เงินเนี่ย
เงินทั้งหมดที่มีในบัญชีเลยนะฮะล้านหนึ่งได้
แทบจะเป็นเงินทั้งชีวิตเธอเลยนะ อืม ประมาณหนึ่งล้านบาท ทำงานเก็บเงินมา
เธอบอกว่าคือแม่ไอ้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่โทรมาเนี่ย
มันมีรูปแบบที่มันทำให้เธอทั้งตกใจ แล้วก็ไปหลงเชื่อ เนี่ยมี แอบอ้าง ค่ะ
หมายจับแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแล้วบอกว่าบัญชีของเธอต้องตรวจสอบ
เอาเป็นว่าสุดท้ายเธอตกเป็นเหยื่อของมันเธอก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
พร้อมกับเปิดเผยเรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนด้วย ค่ะ
แม้ว่าในช่วงนี้จะมีการเตือนกันอย่างหนักก็ตามนะครับอืม
ล่าสุดนะครับ คุณต้นอ้อเนี่ย ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
เฟซบุ๊กก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเธอเลยพัทธีมาโกมลบวรกุลนะฮะ
ในการประกาศขายของรักต่างต่างค่ะ
เพราะเธอบอกว่าหมดตัวจริงจริงอืม
ต้องเอาเงินมาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่จำเป็นในครอบครัว
แล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยนี่ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า
แว่นตากระเป๋าอะไรพวกนี้แบรนด์เนมทั้งนั้นนะฮะ
นี่นะครับเธอบอกเธอซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน
นี่ค่ะ แว่นตา นะ วันนี้จำเป็นต้องเอาออกมาขายแล้ว
เพราะว่าต้องใช้เงินในการดูแลคุณแม่ใช้จ่ายในบ้าน
ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอืม
มีอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม นี่เมื่อสักครู่นี้มีแว่นดีออ
อันนี้ก็เป็นแว่นตาของราฟลอเรนนะคะ ครับ
นี่ แว่นตากันแดดก็เป็นแบรนด์เนมเกือบหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ ค่ะนี่ก็กูชี่รุ่นนี้นี่คือรุ่นค่อนข้างที่นี่เพิ่งออกเองค่ะรุ่นเนี้ย

อ่า นี่แหละฮะ
นี่อีฟแซงนะคะก็เป็นแบรนด์ยอดฮิตของสาวที่ชอบใช้กันนั่นแหละค่ะ
เธอประกาศไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอนะครับ

นี่กระเป๋าสตางค์แบบพับพระ ตอนนี้จำเป็นต้องขายแล้ว

วันนี้เราก็ถามไปยังคุณต้นอ้อนะครับ
เอาเรื่องคดีด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องราวต่างในชีวิตด้วย
คุณต้นอ้อบอกว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกแย่นะกับเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอนะครับ
แล้วงานหรือว่าธุรกิจที่เธอทำอยู่เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน
เงินหมดแล้วก็ต้องยุติหมดตอนนี้แต่สภาพจิตใจตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น
มีกำลังใจจากคนรอบตัวเข้ามานะฮะทั้งจากเพื่อนพี่น้องนะครับ
ก็ทำให้เธอเนี่ยมีกำลังใจในการจะลุกขึ้นมาเดินหน้าสู้ต่อ
คุณแม่เองก็ป่วยอยู่ที่บ้านเธอก็ต้องตั้งสติ
แล้วก็มาโฟกัสกับชีวิตในการหาทางดูแลคุณแม่
การออกมาโพสต์ขายทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่มีเนี่ย
เนื่องจากต้องแก้ปัญหาการเงินเฉพาะหน้าเธอก็เลยต้องตัดใจ
นำของรักของหวงแบรนด์เนมทั้งหลายที่ทำงานเก็บเงินซื้อมาเนี่ย
เอาออกมาขายก่อนเพื่อให้อยู่รอดก่อน
ให้มีเงินรักษาอาการป่วยของคุณแม่ก่อน
ตอนนี้หลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊กไปก็มีหลายคนติดต่อเข้ามา
ขอซื้อสินค้าต่างที่เธอประกาศขายแล้วนะครับ
เธอก็บอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ
ที่พยายามช่วยเหลือเธอในวันที่เธอเจอเรื่องแย่นะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยคุณต้นอ้อบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจยังตามตัวคนร้ายไม่ได้นะฮะ
อยู่ในขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่กำลังสืบสวนสอบสวนขยายผลอยู่
เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ของเรา
ก็เลยตัดสินใจว่าอะไรที่มันเป็นของรักของห่วง
คือมันก็ ก็เสียใจมากๆเหมือนกัน
เลยค่ะเสียใจ ที่ที่เราก็จะต้องเอาของรักของเราออกมาขายด้วย
พวกของแบรนด์เนมที่อ้อเก็บเงินซื้อจากการทำงานของ
ก็ต้องเอามาขายเพราะว่ามันไม่มีเงิน
คือเราทุกอย่างมันคือความรับผิดชอบของเรา
มันคือสิ่งที่เราจะต้องดูแล
คือคนที่เราจะต้องดูแล
เราทิ้งอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้า
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วอ้ออ้อยอมแพ้อ้อท้อทุกอย่างเลย
ไม่ลุกขึ้นมาสู้ เท่ากับว่า อ้อก็ดูแลแม่ไม่ได้
ล่าสุดคุณต้นอ้อได้โพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ได้ประกาศขายของต่างไปนะฮะ
บอกว่าอัปเดต ภาพของที่รอคนรับ

บอกว่าทุกชิ้นเนี่ยเธอเก็บรักษาอย่างดีเลย
นี่มีนาฬิกาข้อมือของโค้ชนะแล้วก็
เมื่อกี้มีกระเป๋าสตางค์หลายใบเลยนะคะ
ก็ถือว่าก็สู้กันต่อไป

อย่างที่เธอบอกว่าเธอก็ยอมแพ้ไม่ได้
เพราะเธอมีคนที่ต้องดูแลก็คือคุณแม่เนาะ
คุณต้นอ้อเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยติดต่อมานะ บอกว่า อยากจะ ให้เงินเลยได้ไหม ค่ะ
อยากช่วยเหลืออยากช่วยเหลืออันนี้คือช่วยจริงนะอยากช่วยเหลือจริง
โดยไม่ได้ทรงไม่ได้ซื้ออะไรแต่เธอบอกไม่เอาเธอขอขายขายทรัพย์สมบัติอะไรตรงนี้ที่มีดีกว่า
แล้วก็เรื่องทางคดีก็ต้องรอตำรวจในการติดตามตัวคนร้ายต่อไป
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจคุณต้นอ้อกันเยอะเลยนะคะ ครับ